จากการทำงานของเราทุ่มเทแรงกาย
ทุ่มเทแรงใจอาบเหงื่อต่างน้ำมา

ส่วนความสุขเนี่ยเราก็ต้องหาให้เจอ

มันก็มีความสุขกับมันง่ายขึ้น

ใช่ไหมธุรกิจคือผลกำไร แต่ว่าไม่ใช่ทั้งหมด

อยากได้ของคนอื่นมาโดยไม่ชอบทำก็ได้
แล้วก็ประวัติศาสตร์ก็สอนเราว่าคนที่ทำแบบนั้นมันไม่ค่อยมีความสุข
ประวัติศาสตร์สอนปัจจุบัน นะและประวัติศาสตร์ก็บอกอนาคตด้วย
ดังนั้นคนเนี่ยก็เหมือนกันกิเลสเดียวกัน
ไม่ว่าจะเป็นหัวดำหัวทองหัวแดงชาติอะไร
ก็รักสุขหนีทุกข์เหมือนกันหมด
ดังนั้นพอเราเข้าใจว่ามันก็ไม่แตกต่างอะไรกันมาก
เรามีความเข้าใจในเรื่องธรรมชาติจากวัฒนธรรมเอเชียเนี่ยที่สอนเรา
เราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นเรื่องธรรมดา
พอเป็นเรื่องธรรมดาปุ๊บเราก็เลือกที่จะมองบวกกับมันได้
เหมือนบ้านเราอะมันมีหน้าต่างหลายบาน
อาจจะมีบางบานมีขยะ บางบานมีดอกไม้
เราก็แค่หันไปมองบานที่เป็นดอกไม้
หน้าต่างมันก็ยังอยู่นะ ไอ้ตรงที่มีขยะก็ยังอยู่
แต่เรามองมุมนั้นก็ได้ความสุขไง
ขยะวันหนึ่งเราว่างเราไปค่อยไปเก็บ
ไม่เอาคนเข้ามาในบ้านมันก็มีความสุขได้
คนที่ประสบความสำเร็จหลายคนมากเลยเนี่ย
พูดกับแม็กว่าต้องเจอตนเองก่อนนะ
ต้องรู้ว่าตัวเองต้องการอะไร
ต้องรู้จักว่าความเป็นมนุษย์ต้องการอะไร
พอเรารู้จักตัวเองปุ๊บเนี่ยมันเหมือนเป่านกหวีดปี๊ดแล้วเนี่ย

แต่สมมติว่าถ้าตัวเองยังไม่รู้จักเลยอะ
สมมติถามแม็กว่าชอบกินอะไรแล้วตอบไม่ได้เงี้ย
หรือสมมติเปิดเมนูมาแล้วยังอะไรดีอย่างเงี้ยไม่ชัดเจนอะมันก็ยาก
แต่สมมติว่าเราชัดเจนกับตัวเองชัดเจนว่าเราชอบอะไร
บอกตัวเองในใจได้มันก็ง่าย
วิธีที่ลัดสั้นสุดแม็กว่าเอาภูมิปัญญาของคนในอดีตเนี่ยมามอง
พอเรา research มาแบบนี้ปุ๊บเราเห็นแบบนี้ปุ๊บเข้าใจตนเองปุ๊บเนี่ย
ก็มีแนวทางในการเดินทางตลอดชีวิตแล้ว
คุณถามไงว่าเลือกทำธุรกิจนี้ทำไม
ผมมองตั้งแต่ตอนนั้นเลยว่าถ้าผมอยู่กับธุรกิจอาหารขนมอยู่ตลอดชีวิต
ผมมีความสุขได้ไงผมเลยเลือก
เราทำอาหารรสชาติต้องมาอันดับหนึ่งต้องพูดเลย
ของเข้าปากไม่อร่อยนะ branding ดีนะก็กินครั้งเดียว
รู้สึกว่านี่ไงจำได้แบรนด์เนี้ย ซื้อครั้งเดียวนะ ครั้งหน้าไม่ซื้อแล้ว
ทุกคนเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องบอกอร่อย แน่นอนว่าบางคนอาจจะไม่ชอบบ๊วย
เขาก็ไม่กินอยู่แล้วแต่คนที่กินปุ๊บเขาต้องอร่อยเราต้องทำให้มันอร่อยให้ได้
สองอร่อยปุ๊บต้องมีสุขภาพดีด้วยก็คือว่าไม่ทำลายสุขภาพ
พออร่อยแล้วสุขภาพดีแล้วก็ทำให้คนจดจำได้อ๋อยี่ห้อนี้มีความจริงใจด้วย
กราฟิกเป็นแบบนี้รูปลักษณ์เป็นแบบนี้พอจำได้มีความสัมพันธ์กับมันอร่อยด้วย

ปีนี้เนี่ยของแม็กเนี่ยก็อยากจะตอกย้ำนะความเป็นบ๊วยคืนชีพ
หมายถึงบ๊วยแล้วก็กินแล้วมันตื่นสดชื่นสดใส
คำว่าบ๊วยคืนชีพมันก็เป็นอะไรที่มันตื่นอยู่แล้ว
แล้วก็อยากจะให้แบบเป็นภาพของคนอยู่ในที่ทำงาน
อาจจะเหนื่อยละเบื่อละง่วงบ่ายๆอะไรเงี้ย

แล้วมันก็จะหน้ามืดๆแบบซอมบี้ซอมบี้เหนื่อยๆนะ
แล้วก็พอเสร็จพออ้าปากปุ๊บบ๊วยก็พุ่งเข้ามา
แล้วก็หน้าก็ใสก็คิดเออมันก็ขำดีนะ
เพิ่มสีสันให้กับชีวิตคนทำงาน
ก็เลยเป็นที่มาว่าเอออยากจะชวนมาเล่นกิจกรรมที่มันสร้างสรรค์
สนุกตลกตลกอะไรอย่างเงี้ยเบาสมอง
ก็อยากจะให้มาเล่นกันเยอะๆ แล้วก็มีของรางวัล
มี เพ ห้า นะเป็นของรางวัล
เมื่อเช้าพี่ชายก็โทรมาบอกขอเลยได้ไหม
ไม่ได้ต้องให้ผู้ร่วมก่อน
อะไรอย่างเงี้ยมีโทรศัพท์ แล้วก็มีคอมพิวเตอร์แล็ปท็อป
มาให้เป็นกิมมิคสนุกๆให้คนมาร่วมนะฮะ
ก็มีนาคมนี้เชิญชวนนะครับทั้งเดือนนะมาร่วมกัน
แล้วก็มีเดือนพฤษภาคมก็จะมีเชิญชวน
ก็เชิญมาสมัครนะมาเล่นกันสนุกสนุกแก้เบื่อ
แต่ต้องเล่นนอกเวลาทำงานนะ